เพราะว่ามีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนเนี่ย
บุกเข้าไปทำลายสารสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ชาวบ้านเขานับถือกันมาเป็นยี่สิบปี
แล้วที่สำคัญเนี่ยไปทุบที่ใบหน้าของพระเจ้าตากสินด้วยเป็นรูปปั้นนะคะ
ชาวบ้านตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชา
รวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสองชนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภบางละมุงเข้าตรวจสอบสารพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
หลังมีคนแจ้งมาว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปทุบทำลายสิ่งของภายในศาลพระเจ้าตากสินมหาราช
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะบานกระจกประตูหน้าถูกทุ่มด้วยรูปปั้นช้างและม้าจนกระจกแตกละเอียดค่ะ
หน้าต่างรอบข้างก็ถูกทุบด้วยเหมือนกัน
ด้านในพบรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกทุบด้วยของแข็งที่บริเวณใบหน้า
ขณะเดียวกันรูปปั้นไก่ตู้เก็บประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
มีดดาบโบราณที่ชาวบ้านนำมาถวายก็ถูกนำออกมาทุบหักหมดเลยนะคะ
จากการสอบถามนางสวยเจริญทิติธรรมชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เสียใจมากนะแล้วก็หดหูใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้
คนร้ายที่เกาะเหตุไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
คิดว่าคงจะเมาหรือไม่ก็ต้องบ้าถึงได้กล้าทำแบบนี้ได้
สถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเขากราบไหว้กันมาอย่างยาวนาน
ลูกจะไปทำงานยังมาขอมาไหว้มาขอเขาก็ได้นะ เออ ก็เสียใจอะมันหดหัวมันไม่น่าเป็นอย่างเงี้ยเจ๊เห็นตั้งแต่เป็นสารสารแดงๆเล็กๆอยู่ อะมันไม่น่าเป็นอย่างเงี้ย มาไหว้เนาะวันพระ เราก็ไหว้พวงมาลัย อะไรสั่ง เหรอครับ รู้สึกไงบ้างเห็นสภาพนี้แล้วอะ อ่า อืมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหน ก็ไม่รู้ไม่รู้คนเมาหรือคนบ้าน่าจะเป็นคนเมาคนบ้าสองสองอย่างนะ อืม
นายนัทพลประพัฒนัทคนดูแลศาลพระเจ้าตากสินมหาราช
เล่าให้ฟังนะคะว่า สารแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ
ช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมาตัวเขากับชาวบ้านเข้ามาช่วยกันทำความสะอาด
เอารูปปั้นไก่ขนาดเล็กที่อยู่ภายในศาลออกมาวางด้านนอก
เพื่อเตรียมพื้นที่จัดงานทำบุญประจำปีของสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันศุกร์หน้า
เมื่อวานนี้เข้ามาดูความเรียบร้อยตามปกติค่ะ
แต่มันผิดปกติตรงที่ไม่มีอะไรเรียบร้อยเลย
สารถูกทำลายไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะ

คนร้ายคงจะปีนขึ้นไปบริเวณรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

ตัวเขาบอกเลยนะว่าทั้งเขาและชาวบ้านขอสาบแช่งคนร้ายเลยนะ
แล้วยืนยันด้วยว่าจะล่าตัวคนร้ายมาขอขมา
ก่อนจะถึงงานบุญประจำปีนี้ให้ได้ค่ะ